ผมเรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็มองผมมาแบบนี้มาแบบ เผด็จการ แต่ต้องมองย้อนเลย ร่มหน่อย

ผมไม่อยากจะพูดทบทวนไม่อยากจะ ให้ทุกคนถือว่าเป็นบุญคุณไม่ใช่
ผมเห็นชาติเป็นอย่างนี้ไม่ปลอดภัยผมก็เข้ามา
แล้ววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นท่านลืมหมดแล้วหรือไง

ฮะ ลืมหมดแล้วเหรอ
ผมเข้ามาด้วยอะไรเพราะอะไรทำไมถึงต้องเข้ามา

ยุคใหม่ของเราก็คือ สี่จุดศูนย์ แล้วใครเป็นคนนำผมเป็นคนนำมาทั้งนั้นแหละ
ก็เดินหน้ามาตามกรอบกติกาทั้งหมดที่เดินผ่านมา

แต่ผมไม่มีการเมืองในตัวผมอะ
แต่ผมต้องทำงานร่วมกับการเมืองเขา

ประเทศไทยเราเป็นประชาธิปไตยที่มีรูปแบบของเรา
แล้วไม่ได้ไปผิดกับผู้อื่น
ทำไมเราต้องทำเหมือนคนอื่นทั้งหมดล่ะ

ถ้าจะเอาเอาชนะทางทางการเมือง

ถ้ามันเกิดอย่างนั้นจริงๆก็รอดูเลย

ที่มันร้อนระอุลุกเป็นไฟกันก็ว่ากันไปก็แล้วกัน
แล้วผมก็สุดกำลังสติปัญญาผมถ้าจะตอนนั้น

วันนี้ดูเหมือนไม่สบายหน่อยป่ะท่านนายก
เหนื่อยทำงานสองสามวันไม่ได้หยุดพัก
จะเป็นอย่างไร นี่มันจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับคณะกรรม
ทรัพยากรของชาติทั้งหมด
แล้วก็ทำไมถึงกันใหม่

สุดแล้วแต่แหละผมผมไม่พูดตรงนี้